สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องราวของความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
เพาะตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันที่สิบพฤษภาคมนี้
คาดการณ์ว่าหลายพื้นที่นั้นจะกลับมาเจอกับสภาพอากาศที่แปรปวนอย่างรุนแรงอีกครั้งพอๆกับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
หลายจังหวัดนะครับอาจจะต้องเจอกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บที่อาจจะตกลงมาอย่างหนักแน่นอนครับ
เป็นเรื่องของกระแสลมจากสองทิศทางครับที่พัดเข้ามาพัดสอบกัน
ก็คือการปะทะกันนั่นเองนะครับระหว่างกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับอีกหนึ่งทิศทางก็คือกระแสลมจากทิศตะวันตกหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณทางตอนบน
เฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมก็ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น
เหมือนในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันที่สิบพฤษภาคมนี้
ที่บอกว่ารุนแรงหน่อยก็เพราะว่าในห่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น
คาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นแพลลงมาปกคลุมในบริเวณทางตอนบนนะครับ
ซึ่งการแผลลงมาในครั้งนี้ก็จะเข้ามาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศอย่างรุนแรงเกิดขึ้น
จึงทำให้ตอนนี้เองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
มีการประกาศเตือนแล้วนะครับว่ามีหลายจังหวัดเลยทีเดียวในห่วงเรียกเวลาตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันที่สิบพฤษภาคมนี้
ต้องเฝ้าระวังเรื่องของความแปรปวนลักษณะอากาศอันเป็นผลพวงมาจากพายุฤดูร้อนนะครับ
พื้นที่สีส้มที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่หน้าจอหน้าขณะนี้
คือพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมทั้งหมด สี่สิบห้า จังหวัดด้วยกัน
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะส่งผลทำให้ฝนในบริเวณดังกล่าวนั้นตกอย่างต่อเนื่องในบริเวณดังกล่าว

ก็จะส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณดังกล่าวนั้นเริ่มมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่จะออกเดินเรือชาวประมงที่จะออกเดินเรือ
หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องเฝ้าติดตามการประกาศจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับ
ทีนี้ครับเรามาดูครับภาพรวมปริมาณน้ำฝนปีนี้เป็นอย่างไร
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นในสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้นะครับ
ภาพรวมปีนี้คาดการณ์ว่าจะเยอะกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ว่าในเดือนนี้เดือนพฤษภาคม
เฉลี่ยที่มีการคาดการณ์ไว้ก็จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติเล็กน้อย
แต่ว่าตั้งแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมนั้น
เฉลี่ยปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาในเมืองไทยของเรานั้น
ใกล้เคียงกับค่าปกติ
นะครับนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่ยังคงต้องจับตากันต่อไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ดังนั้นขอให้คนนั้นท่องเที่ยวอย่างมีความสุข
แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ